ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าในการสร้างอนุสาวรีย์จ่าแซมที่เชียงรายนะคะ
อาจารย์เฉลิมชัยค่ะตอนนี้มอบเงินหนึ่งล้านบาทให้กับศิลปินเชียงราย
จะได้เอาไปซื้อไม้แล้วก็เดินหน้าสร้างสารารวมถึงอนุสวรี
เริ่มดำเนินการวันนี้เลยนะคะ
อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติมอบเงินสดจำนวน หนึ่ง ล้านบาท
ให้กับอาจารย์สมลักษณ์ปันติบุญศิลปินเชียงราย
เพื่อจะได้เอาไปซื้อไม้มาสร้างสาราไม้
โดยอาจารย์สมลักษณ์ก็ยืนยันนะคะว่า
ไม้ที่นำมาจะต้องถูกต้องตามกฎหมาย
และจะเข้ามาขุดหลุมเตรียมการเกาะสร้างในวันนี้เลย
นายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่า
อธิบดีกรมป่าไม้ได้ลงนามเห็นชอบ
การใช้พื้นที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เพื่อใช้สร้างสาราไม้และอนุสวรีจ่าแซม
หรือว่านาวาตรีสมานกุนันตามที่ทางกรมอุทยานได้เสนอไปแล้ว
ทางกลุ่มศิลปินและเจ้าหน้าที่วรรณอุทยานและป่าไม้กว่าหนึ่งร้อยคน

ตีผังโรยปูนแนวจุดที่จะสร้างสาราไม้ถ้ำหลวง
และจุดที่ตั้งอนุสวรีจ๋าแซม
ซึ่งทางกลุ่มศิลปินเชียงรายสามารถดำเนินการก่อสร้างในพื้นที่ถ้ำหลวงได้แล้วนะคะ
อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าต้องขอบคุณกรมอุทยานที่ช่วยรีบเร่ง
ขออนุญาตจนสำเร็จและได้รับความร่วมมือจากกรมป่าไม้ด้วยดี
ส่วนการปั้นรูปปั้นจ๋าแซมตอนนี้ก็ทำไปได้ร้อยละสี่สิบแล้ว
นอกจากนี้ศิลปินจะนำตู้ปรายศนีย์ที่เป็นภาพวาดถ้ำหลวงมาตั้งไว้ตรงนี้ด้วย
อาจารย์เฉลิมชัยย้ำนะคะว่างานศิลปะที่จะนำมาจัดวางนั้นมีค่ามหาศาลเป็นของประเทศชาติสร้างมูลค่าให้กับประเทศได้
ถ้าใครเอาภาพไปทำขายจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นแน่นอน